ถ้าผมมีความฝันอยากจะทำการการเมือง

และให้คนที่เป็นนามสกุลเดียวกันเป็นลูกผมมาทำงานต่อ
ไอ้พรรคเราหรือผมไม่มีวิธีคิดแบบนั้น
เพราะฉะนั้นความฝันของของผมก็
ถ้าไม่ฝากกับคนอื่นก็ให้มันตายไปกับผม

ทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น
ทั้งนั้นทั้งสิ้นรวมถึงคุณรวมถึงผมรวมถึงทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วย ครับ
ทำไมบางคน ได้ แปดสิบ ล้านเหมือนกันไป
ทำไมบางคนได้ แปดสิบ ล้านมากองแล้วไม่ไป เขาไม่จริง ที่มันมีอย่างนั้นจริงเหรอ
ที่ผมพูดให้ฟังก็คือเป็นแค่ครั้งหนึ่ง
ในช่วงเวลาหนึ่งที่รัฐบาลปริ่มน้ำมาก
เห็นกับตาหรือเปล่าคุณเห็นกับตาหรือเปล่า ต้องการเสียงอันนั้น เชื่อ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ปกติวันอาทิตย์ทิมพิธาทำอะไรครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่มีการเมืองไม่มี เลือกตั้งอะไร อ๋อ ก็คือ
ถ้าเกิดช่วงนี้กำลังจะบอกว่าเลือกตั้งหาเสียงอย่างเดียว
สรุปคือเวลาปกติที่ไม่มีช่วงเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ก็จะอยู่ที่อยู่ที่หนึ่งกีฬาสองดนตรี สามก็จะมีพวกอ่าเล่นโยคะหน่อยนึง ครับ
ก็คือเป็นตีคล้องทิเบตเตรียมตัวไปทำงานวันจันทร์อะไรประมาณ
แต่ว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไรอย่างนี้หรอก

เพราะถ้าเกิดไม่เลือกตั้งส่วนใหญ่แล้ว
วันอาทิตย์เราก็จะลงพื้นที่หาประชาชนอยู่ดี
วันจันทร์ก็ต้องเข้ามาเตรียมตัว เรื่องเกี่ยวกับประชุมสภาเนาะ
วันอังคารก็ประชุมพรรคสส
วันพุธก็ประชุมสภาวันพฤหัสก็ประชุมสภา
จริงแล้วมันก็ไม่มีเวลาพูดอย่างที่ฟังดูแล้วมันดู
มีเวลาทำนู่นทำนี่นะแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่มีเวลาอะไรมาก
หลังจากนี้ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเวลาเหล่านี้จะมีอีกไหม?
ผมคิดว่าถ้าเกิดในระยะยาวนะครับแล้วก็ มันต้องสามารถบริหาร จัดการตัวเองให้ได้ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องสามารถบริหารเวลาตัวเองได้
แล้วก็การออกกำลังกายก็รู้ว่ามีประโยชน์ไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกาย
แต่ว่าเป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็เป็นเรื่องของสมองด้วย
ก็หวังว่าเป็นนายกเมื่อไหร่จะได้ตัดสินใจแบบเฉียบคมเฉียบคมเฉียบคมแล้วก็มีเวลาคิดพอ
แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถบริหารแม้แต่ทั้งตัวเราเองได้
เราจะไปบริหารคอรมอเราจะไปบริหารกระทรวง เราจะไปบริหารงบประมาณอะไรได้ยังไง

แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ต้องเป็นบทบาทพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วย
เป็นอะไรที่จะต้องคอยบริหารจัดการเวลา
คนรุ่นเรามักจะเอาความฝันไปฝากกับลูก
ทิมพิธาเอาความฝันของตัวเองไปฝาก open เลย ไม่ความฝันของผม
ความฝันของผมมีให้ฝากให้คนที่มีคิดอุดมการณ์แบบผม
คนที่ต้องการทำงานแบบการเมืองแบบผม
คนที่เห็นประเทศไทยในอนาคตที่อยากเป็นอย่างผม

ถ้าผมมีความฝันอยากจะทำการการเมือง

และให้คนที่เป็นนามสกุลเดียวกันเป็นลูกผมมาทำงานต่อ

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความฝันของของผมก็
ถ้าไม่ฝากกับคนอื่นก็ให้มันตายไปกับผม
แต่ว่าเขาควรที่จะมีความฝันของเขาเอง
แล้วถ้าเกิดเขาคิดเกิดจะฝันแบบพ่อก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากจะฝันไปทำอย่างอื่นที่เขาสนใจ

แบ่งยังไงครับเวลาเลี้ยงกับกับต่ายกับทีมอะครับ

แล้วของคุณตายก็เป็นเสาร์อาทิตย์
แต่ว่าช่วงนี้ตอนนี้ผมมีลงเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ก็
เพราะถ้าเกิดคุณแม่เขาไม่สะดวกอะไรก็ยืดหยุ่นกันได้
คือ ยังสามารถที่จะพูดคุยกันตรงที่ว่า แต่คุณได้ห้า วันเลยนะ
มันเหมือนกับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะ
แต่ก็เป็นพ่อกับแม่ของลูกได้เหมือนเดิมทุกอย่าง อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เราก็ยังปรารถนาดีต่อกันแล้วกัน

ตอนนี้ก็เลยสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง
แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการเอาลูกเป็นตัวตั้งแล้วตอนนี้
ลูกเขาก็จะบอกเองว่าตอนนี้เขาอยากจะทำอะไรไม่ทำอะไรอย่างนี้

หนึ่งก็คือบอกว่าเออไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
แต่ว่าก็ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกตลอดไป

อันนี้อันที่หนึ่งเขาก็จะเริ่มรู้สึกแล้วก็ยอมรับความจริงไม่โกหกเขาใช่ไหม
อันที่สองก็คือบอกเขาว่าแต่ถึงยังไงก็ตาม
พ่อก็ยังรักลูกเหมือนเดิม แม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิม
ลูกยังสามารถเจอได้ทั้งพ่อและแม่เมื่อลูกต้องการ
อันที่สามก็คือบอกว่าไม่ใช่เป็นความผิดของหนู
ที่พ่อกับแม่ไม่สามารถอยู่ต่อด้วยกันได้

ถึงแม้ว่าจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ยังอยากที่จะให้ครอบครัวไปต่อได้
แต่ก่อนหน้านั้นตอนที่เกิดเรื่องนี่โอ้โหมัน เห็นตามข่าวสารนะ อืม
ผมมีโอกาสสัมภาษณ์คุณต่ายชุติมา เหมือนกันนะ ครับครับ
ตอนนั้นข่าวสารแบบโหตอนนั้นก็หนักหนาที่สุดในชีวิตมา

คือผมก็เอาลูกของผมเป็นตัวตั้งในทุกเรื่องนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าในฐานะเป็นนักการเมืองมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติที่จะต้องได้รับการตรวจสอบ
แล้วผมก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้มีความรุนแรงในครอบครัวผม

ครับด้วยความรักยืนยันว่าไม่มีความรุนแรงครับผม

แล้วก็มาแถลงที่ไทยรัฐนี่แหละนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมต้องแยกสองอย่างว่าต้องการที่จะตอบสนอง

ถ้าเกิดตอบสนองก็คือเพื่อที่จะให้ทำตามหน้าที่ในฐานะที่เสนอตัวเป็นนักการเมือง
และปกป้องลูกสาวไปด้วยในตัวเอง
แต่ถ้าเกิดตอบโต้ปิงปองไปมาปิงปองไปมาไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น
เขาเดินมาหาพ่อเขาบอก kakistocracy
Kakistocracy เหมือนอย่างที่ผมสัมภาษณ์แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมก็ต้องคิดถึงทั้งเรื่องของสิทธิสตรี สิทธิครอบครัว
เรื่องของสิทธิความเป็นหน้าที่ของนักการเมืองแล้วก็สิทธิของเด็ก
แล้วก็ยืนยันว่ามันก็ทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น
ทั้งนั้นทั้งสิ้นรวมถึงคุณรวมถึงผมรวมถึงทุกคนที่อยู่ในที่นี้ด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง คำนึงถึงถึงตัวทั้งความสมดุลของการที่เสนอตัว
ในการที่ยืนยันผ่านในหลายช่องทางในระดับหนึ่ง

แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นปิงปองโต้กันไปโต้กันมา
อันนี้ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้ต่างหากเอาหลักฐานมาฟาดฟันกันเลยใช่ไหม
ผมเห็นในจนตรงจุดนั้นมันมันเกินพอที่จะ
แล้วตอนนั้นอย่างแบบบางคนคือเอารูปลูกสาวอุ้มออกทีวีตอนนี้เขาสองขวบอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็คิดว่าเรารู้ว่าเราเป็นยังไง

ผมเนี่ยเขียนอีเมลหาผมตั้งอีเมลขึ้นมาลูกหนึ่งอันหนึ่งให้ลูกสาว
แล้วผมก็เขียนอีเมลหาเขาว่าวันนี้ลูกได้รางวัลแบบนี้ที่อนุบาลอันนี้

พออายุเขาได้วุฒิภาวะพออาจจะสิบแปดอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปโพธนากับที่อื่น
แล้วก็ตอบโต้กันไปมาเพื่อให้ผมรู้สึกว่าตัวเองสะอาด
แต่ลูกลำบากไปโรงเรียนจะโดนยังไง

ผมคิดว่าจากที่ลูกได้สัมผัสกับผม
เขาก็คงจะรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนยังไงที่หนึ่ง อืมอืมอืม

ก็จะเห็นว่าเรื่องราวในการใช้ชีวิตตั้งแต่

แต่รู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเราเป็นนักการเมืองเนี่ย
ความชั่วร้ายมีหรือไม่อย่างไรไม่รู้นะ

พอคุณเป็นนักการเมืองคุณจะได้รับการตรวจสอบเรื่องเหล่านี้มากมาย

แต่ว่าในขณะเดียวกันสิ่งที่มันยอมไม่ได้ก็
คือการที่จะต้องเอาลูกสาวเข้ามาเกี่ยวข้องเนอะ
แทนที่จะต้องแบบตอบโต้ว่าเรื่องนี้จริงแล้วที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เหตุฐานฉันมีหลักฐานนะว่ามันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ได้อะ
แล้วมันก็จะสืบความยาวสาวความยืดแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้น
แล้วคนที่ลำบากที่สุดก็คือ ลูกสาวที่ ที่ต้องมาเห็นอะไรด้วยตัวเอง ลูกเราใช่
หรือต้อง โตไปเป็นแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนฝูงที่สามารถเห็นได้อะไรให้ได้แล้วก็เป็นบาดแผล
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องบริหารจัดการในระดับหนึ่ง
แต่ที่เหลือถ้ามันเป็นอะไรจะเกิดก็ต้องยอมมันก็ต้องยอมรับ
ก็อย่างที่บอกทุกคนเคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น
มีใครบ้างในโลกนี้ที่ไม่มีก็ต้องเป็นอย่างนั้น

เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยท่านทำงานโรงงานอยู่ที่ชะอำ

ตอนที่ผมเกิดเนี่ยคุณพ่อก็ขับรถมาจากชะอำมาที่บ้านผม
เพราะฉะนั้นก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเลที่ชะอำหัวหินตั้งแต่เด็ก
ก็อยากจะเป็นพวกพอเริ่มรู้ว่าต้องโตขึ้นต้องทำงานนะเว้ย
เพราะว่าเราผูกพันกันประ มาณมัน relate กัน มันrelate กันใช่ไหม
พอมาสัก สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ไปอยู่ประเทศนิวซีแลนด์
ประเทศนิวซีแลนด์ตอนนั้น หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยมีทีวีอยู่ สาม ช่อง
พอเห็นอย่างนั้นมันก็เลยเริ่มเข้ามาอยู่ในซึมซับ
แล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองชอบการเมืองแล้วอ่า

ยังเริ่มชอบเริ่มเข้าใจเห็นภาพว่ามันมีความสำคัญยังไง
แล้วก็พอจบมัธยมปลายก็กลับมาที่ธรรมศาสตร์
เรียนภาคภาษาอังกฤษแต่ว่าภาคภาษาอังกฤษตอนนั้นเรียนที่ท่าพระจันทร์
คณะบัญชีอยู่ตรงนี้สนามฟุตบอลอยู่ตรงนี้
ภาพ หก ตุลาที่อะไรที่มันยังไม่มีในอินเทอร์เน็ตตอนนั้นเนี่ย

จากที่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาในข้ามฝั่งมาทางท่าพระจันทร์มากขึ้น
ก็เริ่มเข้าใจการเมืองในแบบบริบทแบบไทย แล้วก็เรียนการเงินอยู่ ครับ
แต่ก็ตอนนั้นก็ยังคิดว่าฝันต่อมานะอันนี้สี่ห้าฝันแล้ว
ฝันต่อมาก็วานิชธนกรเพราะตอนนั้นต้มยำกุ้ง
ใครก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินทำไมการทำมูลค่าหุ้นตรงนี้เป็นยังไง
เศรษฐกิจตอนนี้จะเป็นยังไงทำหุ้นปตทสามสิบห้าบาทตรงนี้มันคิดได้ยังไง
ก็อยากจะเป็นวานิชธนกรแล้วก็เลยไปเริ่มงานแรกที่เป็นวานิชธนกร
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไร
แล้วก็มีซึนามิขึ้นซึนามิขึ้นก็เป็นช่วงที่เริ่มย้ายออกจากภาคเอกชนมาอยู่
ทำเนียบรัฐบาลมาอยู่ภาครัฐ เริ่มเข้าสู่การเมืองจริง ๆ ประมาณ ช่วงนั้น
แล้วก็น่าจะเข้าจริงๆแล้วทำเนียบเลยน่าจะ สี่เจ็ด
ก็รัฐประหารตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าอยากเป็นนักการเมือง
ดูเส้นทางคุณก็ดูเป็นนักธุรกิจก็จะสบายกว่านะรวยกว่านะ
ไม่ต้องมาถูกคนแฉคนด่าในรูปแบบที่บางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวร้ายขนาดนั้น
เราต้องมองเหรียญสองด้านแล้วคราวนี้ในมุมมองของที่ว่า
ก็ทำให้เห็นต่างจังหวัดมา เราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ ประเทศไทยมันทำได้เว้ย
แล้วพอเราเข้าไปอยู่ธรรมเนียบรัฐบาลอยู่ในวงการเมืองไปเป็น ไปเป็นหน้าห้อง ครับ
ไปเป็นคนที่เขียนจดประชุม minute ประชุมเนี่ย เราก็รู้สึกเราก็เห็นเขาเราก็เห็นนายเรา

ทำไมจะไม่ลองดูกับมันสักตั้งหนึ่ง
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่เข้าสู่อำนาจรัฐ
สิ่งที่เราฝันเห็นประเทศอื่น

เห็นการพัฒนาสินค้าการเกษตรในประเทศอื่น

คมนาคมที่มันดีต้นทุนชีวิตที่มันถูก
นวัตกรรมใหม่ๆที่มีมาตลอดการที่เราต้องใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ทำไมประเทศไทยทำไม่ได้ประเทศไทยก็ทำได้

เขา สารพัดสัตว์เลยนะฮะ

เพราะว่ามันเป็นความข้อเท็จจริงของชีวิตมนุษย์
มันมีอยู่ในในทุกที่เช่นเดียวกัน
แต่ของพักเก้าไกลไม่ได้คิดเป็นเรื่องของตัวบุคคลอย่างเดียว
ผมคิดว่าระบบในการบริหารจัดการ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
แต่ถ้าเกิดระบบที่มันถูกตั้งมามันอนุญาตให้ไม่ต้องมีกระดูกสันหลัง

สห้ามข้ามพรรค กับรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่บอกว่าไล่ออกกับลาออกไม่เหมือนกัน

อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนด้วยไหมที่ที่ทนกิเลสที่มาจากเงินที่มากองอยู่ข้างหน้าด้วย

แต่ระบบที่มันต่างกันสองประเทศของสองระบบการเมือง
คำถามก็คือว่ามันก็คือจะต้องจัดการกันทั้งมหาภาค
ก็คือในระบบนิเวศที่นักการเมืองเขาเล่นอยู่
แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการความคิดความรู้สึก
ทำไมบางคนได้ แปดสิบ ล้านเหมือนกันไป
ทำไมบางคนได้ แปดสิบ ล้านมากองแล้วไม่ไป
ที่มันมีอย่างนั้นจริงเหรอ นี่ประชาชนถามในฐานะประชาชนนะมันตามข่าวนะ เขาให้กันอย่างนั้นเลย เขามีจริง จริง
กระเป๋าเจมส์บอนด์ถือ เข้าสภา ใช่หรือไม่อย่างไร ไม่รู้ผมถามตามข่าวนะ ซึ่ง ซึ่งไม่ ซึ่งซึ่งหลายรูปแบบหลายวิธีหลายจำนวน
ที่ผมพูดให้ฟังก็คือเป็นแค่ครั้งหนึ่ง
ในช่วงเวลาหนึ่งที่รัฐบาลปริ่มน้ำมาก

แต่ถ้าเกิดคุณวางระบบให้ชัดเจน
ทั้งเรื่องระบบที่เป็นเรื่องแข็ง

ทำไมเวลาเราออกรายการทีวีอย่างนี้แล้ว

ทำไมคนที่ซื้อไม่โดน
คนที่เอาเงิน แปดสิบ ล้านมากองให้คนเปลี่ยนอุดมการณ์

ทำไมการพูดเรื่องเกี่ยวกับงูเห่ามันยังเป็นเรื่องที่แบบ

มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้จริงๆเหรอประชาธิปไตยแบบกล้วยๆแบบนี้

หรือค่อยไปศึกษาต่อว่าไอ้แปดสิบล้านนี่มันจริงไม่จริงมาจากฝั่งนู้น

ถ้าผมสัมภาษณ์เขานะถ้าผมสัมภาษณ์เขานะ
ถ้าผมสัมภาษณ์เขาเขาก็ไม่ตอบเขาปฏิเสธไง

แต่ในระดับมหาภาคก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่พักเก้าไกลอย่างเดียว

คุณคิดดูดีๆคุณคิดดูดีมีทุกพรรคทั้งฝากเลี้ยงไม่ฝากเลี้ยง
อันนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาจุลภาคเพียงอย่างเดียว

นั่นก็คือรัฐธรรมนูลปี หกสิบ ที่จะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลถึงได้บอกว่า
วันแรกและเป็นหนึ่งในสามสิ่งที่พิธาในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องทำ
คือการทำประชามติเรื่องตั้งรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสร.

แล้วก็หวังว่าสสรที่ได้รับเลือกไปเนี่ย
น้องประชาชนจะถามเขาว่าจะจัดการปัญหาเรื่องระบบนิเวศงูเห่าแบบนี้
สอสอย้ายพักแบบนี้ไม่มีกระดูกสันหลังอย่างนี้
กาอีกอย่างหนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
หรือถ้าจะให้สั้นที่สุดพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์เลยครับ

ไม่ว่าเขาจะเป็นระบบอุปถัมภ์ดูแลคุณอะไรเท่าไหร่นะ

คนเขามองทักษิณเป็นปีศาจร้ายนะครับ

คุณทักษิณเป็นเป็นเทวดา

มองนะวันนี้ถอดตัวทิมพิธานะผมย้ำทีถอดตัวทิมพิธาออกในฐานะนักวิ

พลเมืองคนหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะได้รับความยุติธรรม
แบบนิติรัฐนิติธรรมไม่ต่างจากใครก็ตามที่อยู่ในแผ่นดินไทยนี้
ไม่ต่างกันกับคนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชัยภูมิที่เพียงแค่ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในป่า
แต่โดนทวงคืนผืนป่าทำให้เข้าสู่ระบบยุติธรรมไม่ได้ค่าทนายไม่มี
หรือแม้แต่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาหาความเป็นอิสระของผู้พิพากษา
การฝากขังก็ดีเรื่องการที่มีสันนิษฐานเอาไว้บริสุทธิ์ไว้ก่อน
ก็ดีที่มันไม่เกิดขึ้นในช่วงปีสองปีที่มา
ผมก็คิดว่าคุณทักษิณหรือพ่อแม่พี่น้องที่ คอนสารชัยภูมิอืม
หรือพื้นที่ต่อสู้เรื่องบางกลอยที่เพชรบุรีหรือจะนะสงขลาหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ได้ต่างกัน

เขาบอกเขาจะกลับมา ถ้าทีมพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีณวันนั้นนะ
คุณมีท่าทียังไง คุณเคยให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าโอเคยินดี welcome
ต้องให้ให้เขาสามารถที่จะกลับเข้ามาสู่กระบวนการที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกและเป็นมาตรฐานเดียวกันกับทุกคน
ถ้าเกิดบอกว่าอันนี้บอกว่าถูกที่เหลือถ้าเกิดมีกรณีที่ใกล้เคียงกันเทียบฎีกาก็ต้องเป็นแบบนั้น

แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องระบบมากกว่าเรื่องของคุณทักษิณ ค่ะ
ตุลาการเข้มแข็งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน
ไม่ใช่แค่ผมไม่ใช่แค่พี่น้องประชาชนไม่ใช่แค่คุณทักษิณ
แต่มันหรือนักลงทุนจากต่างประเทศที่เขากำลังคิดอยู่ว่า
ตกลงกูจะลงทุนในเวียดนามหรือกูจะมาลงทุนในเมืองไทยดีวะ
หรือไปกัมพูชาดีหรือไปฟิลิปปินส์ดูเช่นเดียวกัน
คือถ้าพึ่งได้ไว้ใจได้ไม่ว่าจะผิดไปถูก

ผมว่านั้นมันเป็นสิ่งที่ควรที่จะเป็นทงในการคิดเรื่องนี้มากกว่าเรื่องคนใดคนหนึ่ง
เอกประยุทธ์จันโอชา
แต่ถอดทีมพิธาออกนะเอาเป็นนักวิเคราะห์ก่อน

เขาว่านักวิเคราะห์ก็คือต้องเอาอคติออกแล้วก็เอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน
แล้วก็ประชาชนที่ดูอยู่ก็จะเป็นคนตัดสินว่าเป็นนักวิเคราะห์หรือไม่เป็นนักวิเคราะห์

เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของเขาก็คือว่าเขาไม่เหมาะสมกับความท้าทายใหม่

ถ้าเกิดถามเรื่องสินค้าการเกษตรเขาก็จะบอกให้ไปขายดาวอังคาร
ถ้าเกิดน้ำท่วมเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่เลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้

จุดแข็งของเขาก็คือเขาเป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ได้รับการยอมรับ
เป็นคนที่ถ้าอนุรักษ์นิยมอยากจะให้ทำแบบไหนเขาก็จะทำแบบนั้น
อันนี้มันเป็นปัญหาที่ที่นั่น
แต่ปัญหาที่หนักที่สุดของเขาก็คือความชอบธรรมในการเข้าสู่อำนาจ

พอเขายึดอำนาจมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากเสียงของพี่น้องประชาชน
ปีแรกไม่มีฝ่ายค้านมีแต่พักพวกเขา

เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องอายุ

มันไม่ใช่เรื่องแค่ความสามารถ
แต่จะให้พูดในความสามารถเป็นผู้นำที่มาจากกองทัพ
แต่ปฏิรูปกองทัพไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาตัวเอง คุณจันทร์โอชา

ผมก็จะเถียงกับเขาด้วยตัวเลขนะ

แปดสิบห้า อยู่ครบ แปด ปีตอนนี้อยู่ ร้อยหนึ่ง มีร้อยหนึ่ง
ในขณะที่เวียดนามปีเดียวกันเขาอยู่ที่ ร้อยสิบสี่ แล้วมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่
และการลงทุนของเวียดนามมากกว่าประเทศไทยในปี สอง ปีที่ผ่านมาเท่าตัวหนึ่ง

ความเป็นผู้นำของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
จุดแข็งกับจุดอ่อนคืออะไรฮะสำหรับในมุมนักวิชาการอย่างทิมพิธา
ในมุมของเขาก็คงคิดว่าเป็นบารมีในการที่เข้าถึงนักการเมืองทุกคนก็ได้
โดยที่ไม่ต้องสนใจอุดมการณ์แล้วก็ไม่ต้องสนใจของความคิดในการทำงาน
แต่มันเป็นจุดแข็งที่ก้าวไกลคิดว่าเป็นจุดอ่อน
แล้วก็คงไม่คิดว่าพรรคก้าวไกลจะมีลักษณะแบบนั้น
ในการที่จะบอกว่าถ้าจะมีบารมีมีอะไรกัน
ก็เพราะว่าประชาชนให้ความไว้ใจไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับ

แต่ว่าไม่ใช่เพราะเราไปจัดคนมานั่งรอเราหรือว่าอะไรนะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลล่ะฮะจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไร
คุณอนุทินเป็นคนที่สามารถเอาธุรกิจมาบริหารพรรคได้

คือเขาเป็นคนที่รู้ว่าถ้าเกิดพักเขาขาดอะไร
เขาจะไปหาตัวที่เขาขาดในพรรคขึ้นมาได้นะ เหรอ?
ก็จะเห็นว่าอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเป็นคนซื้องูเห่า
แต่ผมกำลังพูดว่าข้อเท็จจริงว่าหลายๆคนสสหลายพรรค
จากเพื่อไทยก็ดีจากผมก็ดีจากพลังประชารัฐก็ดี

อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการบริหารของเขาก็ได้

จุดอ่อนก็คือว่าการเมืองกับธุรกิจไม่เหมือนกัน
คือในเรื่องของธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องคิดว่าคุณจะสร้าง
ถ้าสิ่งไหนที่คุณขาดจากไทยรัฐ
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการธุรกิจได้
แต่ในภาคการเมืองที่มันมีอุดมการเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันยึดโยงกับพี่น้องประชาชนมากกว่าแค่ ผู้ถือหุ้น
มันก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่พรรคไม่มีวันที่พรรคก้าวไกลจะทำในลักษณะแบบนั้น
ก็ในมุมมองคนอื่นก็อาจจะมองเป็นจุดแข็ง
ในมุมมองผมมองว่าเป็นจุดอ่อนที่ไม่ควรที่จะมีอยู่ในในพรรคการเมืองแบบพรรคก้าวไกล ค่ะ
ถ้าคำถามนี้ผมถามถึงทิมพิธาให้วิเคราะห์ตัวเองได้ไหม
ทำไมถึงเหมาะจุดอ่อนจุดจุดแข็งเท่าที่พิธาฮะ
ก็ผมคิดว่าถ้าส่วนตัวเองนอกจากจะอยู่ในพักเก้าไกลแล้วเนี่ย
ก็คือผมเป็นผู้นำที่ร่วมสมัย
ด้วยวัยวุฒิของผมที่อยู่ที่ สี่สิบสองเนี่ยผมเข้าใจคนที่ผ่านมาก่อนผม
แล้วก็เห็นว่าประเทศไทย ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นยังไง
ในเรื่องการศึกษาในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องการเมืองในเรื่องเกี่ยวกับสังคม
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ยังอยู่ในวัยที่พอที่จะเข้าใจคนรุ่นใหม่
ก็เริ่มที่จะเห็นว่ามันมีความจำเป็นนะ

อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ใช้ไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน

อันนี้มันก็คงเป็นเทรนด์ธรรมดาผมก็คงไม่ได้ต่างกัน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมมีประสบการณ์จากต่างประเทศ และต่างจังหวัด
โดยที่คำว่าต่างจังหวัดผมหมายถึงชนบท
ไม่ได้ต้องการที่จะด้อยค่าต่างจังหวัดแต่อย่างใดนะครับต้อง

แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งผมต้องไปเจรจาการค้าที่ยุโรป
ที่เขาบอกว่าต่อไปนี้ สินค้าที่ผลิตในประเทศต่าง

ขณะเดียวกันก็สามารถพูดคุยกับผู้ผลิตยาง
ผู้ผลิตโพลิเมอร์ที่สงขลาที่สกลนครได้ว่า

ในพื้นที่กับคนตัดยางว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ ได้เพราะอะไร ค่ะ
คุณไม่สามารถที่จะปลูกปลามแล้วสามารถที่จะเผาทิ้ง
เพื่อที่จะให้ปลูกปลามได้เพราะว่าถึงแม้ว่าทำตรงนี้สะดวก
ต้นทุนมันถูกแต่ว่าต่อไปนี้ถ้าเป็นสินค้าที่จะต้องส่งออกไปเนี่ย
ก็ไปโดนภาษีที่นั่นอยู่ดีโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้
ทำยังไงให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เกิดขึ้นสักทีหนึ่ง
รัฐทำแบบนี้เอกชนหนังไทยจะไปได้เหรอเพลงไทยจะไปได้เหรอคอนเทนต์ไทยจะไปได้เหรอ

ผมก็จะสามารถฟังเอกชนเสร็จแล้วสามารถคิดออกมาในหัวผมออกมาได้ว่ามันต้องเป็นเข้าไปที่พรบฉบับไหนฉบับไหน

งบประมาณต้องเอามาจากไหนจากไหนจากไหนอะไร มันก็จะกลายเป็นจุดแข็งของของผม
ข้อเสียล่ะ ทิม พิธา ที่เป็นส่วนหนึ่งของพรรคก้าว ไกล

พอมันมีหลายเรื่องแล้วก็มีหลายความฝัน ที่มันต้องทำเนี่ย อืม
แต่ในขณะเดียวกันลูกสาวผมผมก็ทิ้งไม่ได้เหมือนอย่างที่ทุกคนทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกัน
ก็ต้องบริหารเวลา ซึ่งที่ผ่านมามันก็หนักหน่วงอยู่พอสมควร อืม
ตอนอย่างอภิปรายกระดุมห้าเมตรเนี่ยคุณถาเป็นเป็นเป็นผู้ผู้ช่วยผมอยู่ด้วยตอนนั้นเนี่ย
เชื่อเปล่าว่าตอนนั้นผมอุ้มลูกข้างหนึ่งแล้วเขียนไปด้วยอีกข้างหนึ่ง
แล้วลูกเนี่ยเสมหะลงกระเพาะแล้วก็ออกนมออกมาเต็มเสื้อผมเลย
แล้วผมก็นั่งเขียนไปด้วยอะไรไปด้วย มันก็เป็นอะไรที่เป็นจุดอ่อนของผม
แล้วมันก็หนักหน่วงพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกว่าพยายามที่จะบริหารจัดการอยู่

พิธาถ้าถามคุณแม่ผมนะ การพัฒนายิ่งยิ่งขึ้น
โปรดติดตามตอนต่อไป